การเลือกตั้งสอสอที่กำลังจะเกิดขึ้น
การสื่อสารผ่านทางสังคมออนไลน์
จะมีความสำคัญไม่น้อยกว่าการเดินแนะนำตัวกับประชาชนนะครับ
ทำให้หลายภาคการเมืองทำให้นักการเมืองหลายคน
คิดฝันว่าคะแนนของตัวเองที่มีอยู่
ยอดไลค์การติดตามต่าง
แปรเปลี่ยนมาเป็นคะแนนเสียงในการเลือกตั้ง
ในความเป็นจริงแล้วจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เจาะประเด็นจากรายงานครับ หกแสนแปดหมื่น คนเป็นจำนวนแฟนเพจขอ
ประชาธิปัตย์พรรคการเมืองที่มียอดติดตามมากที่สุด รองลงมาคือพรรคเพื่อไทย หนึ่งแสนสองหมื่น คน ตามด้วยพรรคอนาคตใหม่ แปดหมื่นสองพัน คน ขณะที่ความถี่ของจำนวนครั้งที่พรรคสื่อสารกับแฟ
เพจนั้นพักอนาคตใหม่มีจำนวนครั้งต่อวันมากที่สุด
โดยโพสต์ สองถึงห้า ครั้งต่อวัน

เฉลี่ยโพสต์วันละหนึ่งครั้ง
ไม่ได้โพสต์เป็นประจำในทุกวัน
โดยเฉลี่ย สอง วันต่อ หนึ่งโพสต์
ดังนั้นบรรดาสื่อใหม่เนี่ย
กลายเป็นแนวโน้มของการเลือกตั้งครั้งหน้า
ที่นักการเมืองทุกคนและก็ทุกพรรคการเมืองจะต้องใช้
เพื่อให้ตัวเองนั้นเนี่ยเข้าถึงกลุ่มคนให้ได้มากที่สุด
ด้วยงบประมาณที่น้อยที่สุด
คือมุมมองของดรนันทนานันทาวโรภาส
คณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริก
ที่คาดว่าการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งหน้า
ใช้ในการสื่อสารกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุด
โดยเฉพาะบรรดาพักการเมืองที่เพิ่งจัดตั้งขึ้น
ที่สามารถผลิตสารส่งให้กับกลุ่มเป้าหมายได้
โดยไม่ต้องพึ่งพาสื่อกระแสหลัก
และหากสามารถโน้มน้าวใจผู้รับสารได้
จากแฟนเพจก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นมวลชนของพรรค
สามารถตอบโต้กันได้ตลอดเวลา
เสมือนกับได้เผชิญหน้ากันอยู่จริง
สามารถสะท้อนอารมณ์และความรู้สึกได้
มันก็จะเป็นสมรภูมิที่มีสีสัน
แล้วก็ดุเดือดเลือดพลาด
รับรองได้ว่า คนที่เข้าไปเนี่ย
จะรู้สึกว่าเหมือนกับตัวเอง
อยู่ในสมรภูมิการต่อสู้กันจริงๆนะคะ
เป็นคะแนนเสียงในวันเลือกตั้งได้หรือไม่นั้น
กูรูสื่อสารการเมืองมองว่า
เป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ยาก
หรือผู้ที่ไม่เคยเลือกตั้งมาก่อน
จะรู้สึกว่าอำนาจอยู่ในมือ
และพวกเขาจะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง

ที่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง
โดยคนกลุ่มนี้เชื่อว่าการลงคะแนนเสียง
ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น
แต่กระนั้นเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ
มันจะเป็นสงครามของข้อมูลข่าวสาร
ที่มันจะออกมาแล้วก็
ถ้าจะถามว่าควบคุมได้ไหมควบคุมได้ยากมาก
เพราะว่าโดยลักษณะของสื่อใหม่

ระหว่างทางก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งครั้งแรก
รอบห้าปีนี้จึงน่าจับตายิ่ง
จริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน